หลังจากที่เราสัมผัสจุดสัมผัสร่วมต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดลิฟต์
ราวบันไดก่อนจะเอามือโดนตาจมูกและปากเนี่ยนะคะ
ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ
รับประทานผลไม้ที่มีเยื่อหุ้มด้านในของเปลือกผลไม้
เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ แล้วก็มังคุด
โปรดติดตามตอนต่อไป